สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองก็คือเรื่องราวของสาวดิวอริสรา
แต่มันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าเพราะว่าชาวบ้านบางปะอินจังหวัดอายุทยาเขาเดือดร้อน
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็ได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการส่งของกินของใช้จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ชุดไปแทนคำขอบคุณแล้ว
ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้สาวดิวเขาก็โพสต์ร่ายยาวนะคะ
เป็นความในใจเกี่ยวกับดราม่าที่มันเกิดขึ้น
เธอบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยได้มีเวลาคิดและวิเคราะห์ทุกอย่างในช่วงที่เธอป่วย
หลังจากจบงานวันเกิดเมื่อสัปดาห์ก่อนเธอเองบอกว่าเธอเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับและผู้แก้ไขนะคะ
จากกรณีที่มีการจุดพลุก็เกิดจากความที่ไม่ไม่รอบคอบและคิดไม่ถี่ถ้วนทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนในยามวิการ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องเธอและแฟนหนุ่มก็ได้เดินทางไปเจอชาวบ้านด้วยตัวเองเลยนะ
ใช่แล้วก็ได้มอบข้าวของเครื่องใช้ด้วยซึ่งในความเป็นเด็กอะค่ะหลังจากที่ขอโทษผู้ใหญ่ไปแล้วก็ได้รับการให้อภัย
ด้านเจ้าของน้องหมาที่ได้รับความเสียหายนะคะก็เป็นตัวแทนเลยนำสิ่งของเครื่องใช้ต่างไปถวายวัดโรงเรียนผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็ยังมีการชวนกันทำบุญสร้างพระด้วยเธอเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นพลังบวกชาวบ้านทุกคนทำให้รู้ซึ้งถึงการให้อภัยคือไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองกันอีกแล้ว
เหตุการณ์นี้เป็นประสบการณ์ชีวิตของสาวดิวมากๆนะคะเธอเองเชื่อว่าชาวบ้านทุกคนจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเธอเช่นกันของไม่ใช่น้อยนะเยอะมากๆ